อาจารย์คิดว่าสิ่งไหนบ้างที่มันจะต้องชัดเจน
เพื่อให้เกิดการพูดคุยต่อไปได้
ไม่ใช่ถูกตัดแข้งตัดขาแล้วก็แสดงออกกันไม่ได้
ต้องเข้าคุกเข้าตารางเล่นกันตั้งแต่แรก

ไม่ผมว่า ผมว่าถ้าถ้าโดยหลักเนี่ยนะครับคุณจอมขวัญ ในฐานะคนมี ประสบการณ์
ถ้าโดยหลักเนี่ยที่ทางนักศึกษา กลุ่มของน้องเนี่ยอะไร
เสรี ชื่อผมเลยตรงกันเลย
ก็คือเท่าที่แสดงออกอย่างเมื่อวานเนี่ย
ผมก็ดูแล้วฟังแล้วเนี่ยนะครับว่า
เออมันก็ว่าด้วยเหตุผลของเขานะฮะ
ไม่ได้ไปเกี่ยวกับสถาบันนะครับ
แล้วก็ทำให้น่าสนใจ นะครับ
แล้วก็ฟังกันด้วยเหตุผลนะครับผมว่าในแต่ละเวทีเนี่ย
ที่คนออกมาเสนอความเห็นที่หลากหลายเนี่ยนะครับ
เอ่อถ้าหากว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้เนี่ยนะครับ
ผมว่ามันก็เดินต่อไปได้ นะครับ
ส่วนใครที่จะหาโอกาสเข้ามาแทรกไปกดดัน
ให้เอาประเด็นนั้นประเด็นนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นคนจัดเวทีเองก็ต้องก็ต้องระมัดระวัง อืม
นะครับถ้าหากว่ามวลชนเขาต้องการแบบไหนเนี่ยนะครับ
แล้วเราไปเสนออะไรที่มันเขาไม่เห็นด้วยเนี่ย
ไปไปมามาไอ้สิ่งดีดีเนี่ยที่คิดไว้นะครับ
โอกาสที่จะให้มันสำเร็จเนี่ยมันก็ยากแล้วมันก็จะกลายเป็นความขัดแย้ง
เพราะฉะนั้นผมเนี่ยผ่านมาตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาแล้ว
นักศึกษาผมก็แบบเนี้ยนะผมถึงได้บอกว่าผมเข้าใจไง
นะครับในข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับตั้งแต่ผมเรียนมัธยม
วัดนวลนรดิตนะนะครับปีปีหนึ่งหกเนี่ยนะครับ
ผมก็มาร่วมกับเขานะผมก็เข้าใจนะสิ่งที่นักศึกษาเสนอ
หรือว่าแสดงออกเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราเคยเคยทำ
เคยผ่านมาทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำเป้าหมายเนี่ยครับ
เอ่อแล้วมีอะไรมาแทรกแซงเนี่ยผมว่าคนที่จัดเอง
ก็ต้องควบคุมสถานการณ์นะครับแล้วก็พยายามตัดหา
ตัดตอนเอาปัญหาตรงนั้นออกไปนะครับมันก็เดินต่อไปได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เสนอมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีโอกาสได้พูดคุยกันเนี่ยนะครับ
ผมว่ามันก็เป็นทางออกที่ดีแต่อย่าไปตั้งเงื่อนไขจนปฏิบัติไม่ได้
หรือตั้งไขเกินกว่าเหตุผลที่ควรจะเป็นถ้าเกิดเราเรารักที่จะให้บ้านเมืองสงบ
รักที่จะ เป็นที่หวังของพี่น้องประชาชนในอนาคตนะครับ
เราก็ต้องตั้งหลักตั้งแต่ตอนนี้นะครับเราต้องทำแบบมีหลักการสำคัญก่อน
อาจารย์ขอเพิ่มนิดเดียวค่ะสั้นอาจารย์คิดว่าสภาเนี่ย
ควรจะทำหน้าที่มากกว่านี้ไหมคะคือการดึงจากทุกเวทีนะคะ
จากทุกประเด็นด้วยนะคะคือเข้าไปอยู่ในสภาซะให้หมด
น่าจะเป็นกลไกที่ดีกว่าไหมคะ คือโดยโดยหลักการคิดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดี
แต่ในทางการเมืองเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าในส่วนของสภาเอง
เขาคงต้องระวังเพราะในสภาเนี่ย มีหลายฝ่าย
ไม่ใช่มีแค่ฝ่ายเดียวค่ะนะครับหลายฝ่ายคือหลายพักค่ะค่ะ
แต่ละพักก็มีเจตนามีเป้าหมายแต่ละการเสนอที่แตกต่างกันนะครับ
แล้วในแต่ละสภาเองแต่ละพักเองก็จะใช้โอกาส
ในการเล่นงานโจมตีกันเช่นเดียวกันถูกไหมฮะ
แล้วในสภาเองก็มีเอกสิทธิ์ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเอกสิทธิ์
ตรงนี้ก็จะคุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในสภา
ผมเข้าใจเขานะฮะว่าเอ๊ะทำไมมันมีการเสนอมาแล้ว
ทำไมมันไปยากจังทำไมทำไมถึงไม่เห็นด้วย
เพราะในความเป็นจริงกับในทางการเมืองเนี่ยนะครับบางทีเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่การต่อสู้ในทางการเมืองต่างคนต่างระวังกันเอง
เข้าใจค่ะเผลอจะยากกว่าเดิมเนอะแต่แต่ในในส่วนตัวของเรา
นะคนนอกนะคะฉันรู้สึกว่าการเข้าเข้าสู่สภา
การใช้กลไกสภามันน่าจะปลอดภัยกับทุกคนสุด
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าการชุมนุมไม่ดีนะคะเพราะมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
มาที่มายมิ้นก่อนค่ะก่อนไปปิดที่ฟอร์ดสิ่งที่อยากจะสื่อสาร
รายการนี้เลยบอกได้เลยค่ะนอกเหนือจาก เราจัดเวทีแล้ว
ก็สิ่งที่อยากจะสื่อสารก็คือตอนนี้ค่ะทั้งสังคม
โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยมีความพยายามอย่างมากที่จะใช้ชีวิตของเราที่เกิดมา ยี่สิบ ปีเนี่ย
ให้ให้คนรุ่นก่อนหน้านี้ที่เคยพยายามแล้วในการสร้างประชาธิปไตยในประเทศนี้เนี่ย
แต่ว่ามันอาจจะไม่สำเร็จในสายตาของพวกเรานะคะกำลังพยายามทำให้มันสำเร็จค่ะ
แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ผ่านมาหลายม็อบแล้วหนูก็อยากให้ทุกคนช่วยกัน
เพราะว่าอยากให้การครั้งนี้เป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยครั้งสุดท้ายค่ะ
แล้วก็อยากให้มันเกิดประชาธิปไตยที่แท้จริงที่ประชาชนถืออำนาจอธิปไตยจริงๆสักทีค่ะ อืมฟอร์ดค่ะ ครับ
สำหรับการขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ
เราต้องเคารพว่ามันคือเสรีภาพขั้นพื้นฐานเป็นเสรีภาพในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูล
ไม่ว่าจะพูดในประเด็นอะไรก็ตามนะครับต้องได้รับ การเคารพ
ได้รับการคุ้มครอง จะไม่มีการคุกคาม จำสามข้อร้องของเรานะครับ
นอกจากเรื่องของกลไกตามรัฐธรรมนูลแล้ว ข้อสำคัญก็คือเรื่องของการหยุดคุกคาม
บอกว่าอย่างที่คุณเสรีบอกเมื่อกี้ว่าการชุมนุมเมื่อวานไม่ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ไม่ได้เกินเลยเกินขอบเขตดังนั้นก็ต้องพูดผ่านรายการนี้ว่า
ถ้าหากการชุมนุมเมื่อวานเป็นเหตุให้ผมต้องโดนข้อหาหนึ่งร้อยสิบหกอีกใบหนึ่ง
นั่นก็แสดงว่ารัฐไม่ได้มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง
สุดท้ายนะครับผมขอฝากไปถึงตัวแทนของพวกเราในสภา
ทั้งสสและสวเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย
ดังนั้นการชุมนุมของเราเรามาในนามของประชาชน
มีคนหลายหมื่นที่มาในท้องถนน
มีคนหลายล้านที่ดูเราอยู่ที่บ้านและเห็นด้วยกับเรา
ดังนั้นฝากไปในสภาครับรับเจตจำนวนของเราไป
ไปปฏิบัติบังคับใช้ ในกระบวนการ

นี่คือสิ่งที่ประชาชนคาดหวัง
กลไกสภาเป็นกลไกเดียวครับ
คุณผู้ชมคะในสิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องอย่างที่บอกนะคะเขามีหลายเวทีนะคะแล้วก็บางเวทีก็รวมกันนะคะบางเวทีก็ของใครของมันนะคะ
แต่ไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่าในทุกเวทีเนี่ยคือมีเป้าหมายไปที่ทงประชาธิปไตยเหมือนกัน
แต่เราไม่ควรสรุปนะคะเพราะเรายังต้องคุยกันอีกระยะหนึ่งแล้วตราบใดที่เรายังคุยกันได้หายห่วง คุยกันนะคะ
อยากให้ใช้สภาด้วยซ้ำไปนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ ค่ ขอขอนิดได้ไหมฮะ

นิดเดียวสั้นๆคือในในในเรื่องข้อเสนอเนี่ยนะครับถ้าบอกมีเรื่องคุกคามเนี่ยผมว่าถ้าไปแกล้งกันเนี่ยนะครับ ก็ทำไม่ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้น การการที่ทำอะไรก็ตามอย่าผิดกฎหมาย นะครับแล้วก็พยายามรักษาความเรียบร้อยอย่างที่ทำอยู่เป็นเรื่องดี
แต่สิ่งอันหนึ่งเนี่ยครับที่ข้อเรียกร้องที่บอกว่าประชาชนต้องการอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากเสนอเหมือนกันนะครับว่าให้ใช้เวทีในสภา
นักศึกษาถ้ามีเสียงจำนวนเยอะๆเนี่ยนะครับมีเสียงเยอะๆนะครับสนับสนุนพรรคการเมือง นะครับและให้เสียงพรรคการเมืองเนี่ยนะครับเข้าไปสู้กันในสภา นะครับมันก็มีข้อเรียกร้องอะไรฝากตัวแทนไป
อาจารย์หมายถึงให้ใช้สิทธิ์ผ่านเลือกตั้งใช่ไหม?
ก็จะเลือกตั้งนะครับหรือว่ามีตัวแทนอะไรได้ทั้งหมดทุกอย่างเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่การแก้ปัญหาในประเทศควรให้สภาเนี่ยนะครับที่เป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยมาช่วยกันแก้ปัญหาอันเนี้ยมันจะเป็นจะเป็นเส้นทางที่น่าจะเหมาะที่สุดนะครับกับบรรยากาศที่บอกว่าเรียกประชาธิปไตยหรือหรือเสรีภาพซึ
ไม่ต้องมาทำให้สังคมเอ่อออกมารวมตัวแล้วก็เกิดความขัดแย้งเขาเลยขอแก้ไขรัฐมานูนก่อนเลือกตั้งไงอาจารย์ก็ได้ไงครับค่ะก็อย่างที่บอกไงครับว่าแก้ไขก่อนแล้วค่อยยุบสภาแล้วค่อยเลือกตั้งใหม่เข้าใจเข้าใจค่ะเข้าใจคืออันนี้ต้องการให้ผ่านการเลือกตั้งอ่าตัวแทนเข้าไปในสภาอ่าแต่อันนี้ก็ค
ที่เราเองค่ะเวลาเราน้อยขออภัยแขกรับเชิญทุกท่านวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ